ทีนี้ค่ะมีอีกรายหนึ่งค่ะคดีนี้ทางสื่อตั้งฉายาไว้ว่าตั้มโอนนาน
เมื่อสักครู่นี้นัดโอนไว อันนี้โอนนาน อันนั้นโอนไว
ที่โอนนานเพราะว่าสี่ปีโอนอยู่สี่ปีหมดไปเจ็ดล้าน
เจ็ด ล้านคุณผู้ชม ไม่แล้วคือไอ้นัดโอนไวเนี่ยสองปีเนี่ยคือไม่เห็นหน้า
ไม่ไม่เจอตัวจริงไม่ใช่ไม่เห็นหน้าไม่เจอตัวจริง ตั้มโอนานนี่เจอไหม
แล้วคุณคิดว่าเจอไหมล่ะ คุณคิดว่าเจอไหมล่ะอย่าบอกว่าไม่เจอ
ไม่เจอ ไม่เจอค่ะ เนี่ยค่ะตั้มนามสมมุตินะคะ ไม่เจอสี่ปีคือไม่เจอเลย
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและออกแบบจัดสวนค่ะ
ไปกับทนายความเลยค่ะไปแจ้งความดำเนินคดี
ไปที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
โอนนานคนนี้เขาบอกว่าถูกมิจฉาชีพปลอมเฟซบุ๊ก
อ้างว่าชื่อน้องขิมเป็นนางเอกมิวสิกวีดีโอ
แล้วหลอกให้โอนเงินให้สี่ปีศูนย์เงินไปเจ็ดล้าน
แต่ตั้มเขาบอกว่าเชื่อว่าไม่น่าจะทำคนเดียวอะอืม
เรื่องเนี้ยน่าจะทำกันเป็นขบวนการครับ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืมตั้มบอกตั้มอะผิดหวังกับความรักอืม
เครียดเรื่องธุรกิจธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ
อยู่ในช่วงอ่อนแอของชีวิตก็เลยเล่นเฟซบุ๊ก
ไปเจอผู้หญิงคนนึงอ้างว่าชื่อขิมแล้วก็คุยกันเลยค่ะ
คุยกันเหมือนแบบจีบกันแบบหนุ่มสาวอะ แล้วผู้หญิงคนนี้อ้างว่าตัวเองเป็นนางแบบมิวสิกวีดีโอ
อืมแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้ดูทีนี้ก็คุยกันเรื่อยมา
รวมรวมระยะเวลาที่คุยกันเนี่ยสี่ปีนะคะคุยผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
คุยกันผ่านไลน์นะคะคุยโทรศัพท์กันด้วยค่ะ
เสียงอะได้ยินแต่หน้าไม่เคยเจอตัวจริง ก็ต้องคิดว่าเป็นคนในรูปนี่แหละ
ถูกเพราะว่าได้คุยได้ยินเสียงไง แต่ระดับนางเอกมิวสิกนะ
โอ้โห โอนเงินไปเนี่ยนะคุณผู้ชม สองร้อยหกสิบสอง ครั้ง
อืมเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะแล้วเขาก็มีหลักฐานเรื่องของการคุยกัน
การโอนเงินผ่านทางไลน์ผ่านทางอะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห
แล้วตัวน้องขิมคนที่อ้างตัวว่าเป็นน้องขิมเนี่ยนะเขาอ้างว่าโหยต้องใช้เงินหลายอย่าง
งานก็ไม่ได้ทำหนูป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ต้องเข้ารับการรักษาแล้วก็ส่งรูปไอเป็นเลือด
ไอเป็นเลือดด้วย ใช่ ส่งรูปไอเป็นเลือดไปให้ อ่า
เขาบอกเขาสงสารมากโอนเงินให้สามหมื่นบาท
เขาคิดในใจว่าขนาดหมาแมวยังเก็บมาเลี้ยงได้ตั้งหลายตัวนี่คนอะ
จีบกันเราคบกันอะทำไมจะช่วยกันไม่ได้อะอืม
แล้วเนี่ยนะสี่ปีเขาคุยกันจนถึงขั้นหลงรักสร้างเรือนหออืม
ดาวบ้านคิดถึงขั้นนั้นถึงขั้นจะสร้างเรือนหอจะดาวบ้าน
แล้วก็จะอยู่ด้วยกันอะอ่าแล้วเนี่ยค่ะก็โอนเงินไปให้
หลายล้านโอนไปเรื่อยเรื่อย ไอ้ไอ้สร้างเรือนหอกับดาวบ้านเนี่ย
โอนไปให้เขาอีกหลายล้าน ใช่โอนไปเรื่อยไง
โดยไม่เจอตัวจริงเลย อ่า ไม่เจอ จากนั้นนะคะปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตั้มบอกว่าตั้มทะเลาะกับขิมค่ะก็เลิกติดต่อกันไปพักหนึ่งอืม
ตั้มเองไปเจอผู้หญิงคนใหม่ชื่อเมย์ก็เจอทางเฟซบุ๊ก
แต่เมย์คนนี้ได้เจอตัวจริง ก็คบกันเรื่อยมาอยู่ดีดี อืม
ขิมกลับมาติดต่อกลับมาแล้วมาบอกตั้มว่าผู้หญิงคนใหม่ของตั้มอะ
ที่ชื่อเมย์เขาไปผัวพันกับยาเสพติดนะ
ถ้าอยากช่วยเมย์เนี่ยเดี๋ยวขิมจะช่วยให้คือขิมรู้จักกับผู้ใหญ่
เคลียร์เรื่องคดีได้ แต่ก็ยังไม่ได้เจอตัวจริงขิมอยู่ดี
ยังไม่เคยเจอค่ะ อันนี้ก็คือเจอก็คุยผ่านทางช่องทางต่าง
ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเลยค่ะแต่ขิมบอกว่าเดี๋ยวขิมช่วย
อืม ผู้หญิงคนใหม่ของตั้มจะได้ไม่โดนคดีเรื่องยาเสพติด
แต่ตั้มต้องจ่ายเงินเก้าแสนนะเดี๋ยวขิมเดินเรื่องให้ อืม
โอนให้นะคะเพื่อช่วยเมย์ใช่เพื่อช่วยผู้หญิงคนใหม่ของเขา
อืมแต่เรื่องไม่จบขิมบอกว่ามันไม่พออะโอนอีกสองล้านได้ไหม
จะได้หักกลบหนี้ที่เคยโอนไปให้ทั้งหมด
รวม เบ็ดเสร็จใช่ ใช่ เบ็ดเสร็จเจ็ดล้านอะ แล้ว โอนให้อีกเหรอ โอ้โห
ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะขิมก็โทรศัพท์ไปขู่ตลอดนะไปขู่ตั้มขู่แม่ด้วย
โอนเงินไปให้เรื่อยจนต้นปีตั้มบอกไม่ไหวแล้ว
ขอเช็คหน่อยก็เลยเอาชื่อบัญชีอะค่ะ
ทั้งสามบัญชีนะคะมีสามชื่อสองบัญชีไปตรวจสอบปรากฏว่าโท
ที่แท้ก็ไม่ตรงปกนี่นะ เลยรู้ไงว่า
ชื่อจริงหน้าจริงของเจ้าของบัญชีคือใคร ก็เลยรู้ว่าถูกหลอก
บอกว่าที่ยอมโอนเงินไปให้เพราะความสงสารและความรัก
ถึงแม้ว่าจะไม่เคยเห็นตัวจริงก็ตามอืม
อะไรที่ทำให้พี่ตั้มเชื่อใจเขาขนาดนั้นถึงขั้นต้องแบบโอนตัง
เขา ตอนนั้น คนที่ว่าไม่เคย fail อาจจะไม่รู้เนาะเพราะว่าผมคนทุกคนมันต้องมีจุดที่ว่า fail ที่สุดสุดของชีวิตมา
แต่เขาเนี่ยมาตรงในจุดที่ว่าเราต้องการกำลังใจกับใครสักคนหนึ่ง
ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเช็ค มนุษย์เนี่ยละเอียดแล้วนะแต่คือบางครั้งเนี่ย
เป็นทีมขบวนการทุกวันนี้ยังขู่ขู่เอาเงินจากแม่คุณแม่อยู่ไลน์มาทักว่า

ทั้งที่เป็นหนี้เพื่อเอาเงินที่

จะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็จะต้องทำงานร่วมกับทางกองปราบด้วย
ซึ่งเขาจะทำกันเป็นขบวนการหลอกเหยื่อให้หลงรักแล้วก็อ้างสารพัดสารเพเพื่อให้เหยื่อโอนเงินไปให้ครับ
ยังไงต้องไปแจ้งความเพิ่มเติมนะฮะน้องจะได้ป้องกันตัวเองไว้ด้วย
แต่บอกว่าไม่น่าเชื่อคือไม่ใช่ไม่เชื่อตั้มนะ คือไม่น่าเชื่อว่าจะ เชื่อกันขนาดนี้จนแบบโอนเงินให้ถึงเจ็ดล้านเนี่ย
เรื่องความรักเรื่องความรู้สึก มันไม่เข้าใครออกใคร แต่ตำรวจก็เลยเตือนก่อนโอนเงินให้ใครเจอตัวจริงกันก่อนดีกว่า เนี่ยเขาบอกว่าเรื่อง
เจอตัวจริงบางทีก็อย่าไปโอนเลย เก็บตังค์ไว้ใช้เอง
ล้านก็ได้ ให้ไหมคะ อยากให้แต่มีไม่ถึง พักครู่เดียวค่ะ